วันนี้เป็นวันสุดท้ายของโครงการคนละครึ่งเฟส
อย่าลืมนะคุณผู้ชมก็ต้องใช้เงินให้หมดให้คุ้ม

วันนี้ยังไงต้องใช้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาอัพใหม่หมดแล้วไม่มีแล้ว
นะคะแต่ว่าหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดหงุดหงิดหน่อย
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเพราะว่า ว่าล่ม
มันล่มไงมันเข้าไปใช้ไม่ได้เงินก็ต้องใช้
แต่มันเข้าไม่ได้มันเข้าไปใช้ไม่ได้ก็กลัวว่าจะเสียสิทธิ์กัน
คนนี่บ่นกันเต็มเลยนะคะเข้าไปดูในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ
คนละครึ่งมีปัญหานะคะวันนี้เขาจะใช้สิทธิ์ได้วันสุดท้ายแล้วด้วย
คนก็ออกมาบ่นในโลกออนไลน์ไม่ใช่แค่คนจะใช้เงินนะ
พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นเหมือนกัน

จะรับเงินก็บ่นเข้าแอปเป่าตังค์สแกนจ่ายไม่ได้
เปิดปิดใหม่แล้วก็ยังใช้งานไม่ได้นะคะ
บางรายเนี่ยเขาบอกข้อมูลในแอปไม่ตรงกับความเป็นจริง
ยอดติดลบแบบนี้ค่ะคุณนัทพงศ์ ครับ
แล้วบางรายเนี่ยก็เจอข้อความบอกขออภัยค่ะ
ไม่สามารถทำรายการได้ขณะนี้กรุณาลองใหม่อีกครั้ง

ก็อย่างนี้คนที่ใช้แอปก็เจออย่างนี้อยู่ตลอดเลย
หลายแบบก็ไม่สำเร็จนะคะ
เลยกำหนดวันนี้ไปก็จะไม่สามารถใช้ในวงเงินที่เหลือได้อีกนะคะ
มีคำตอบมาแล้วค่ะจากธนาคารกรุงไทยนะคะ
แจ้งบอกว่า โครงการคนละครึ่งไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว
เพราะว่าระบบแสดงวงเงินสิทธิคงเหลือมีการประมวลผลไม่ถูกต้อง
ในวันนี้แหละวันสุดท้ายของโครงการ
ธนาคารเขาก็เร่งแก้ไขแล้วก็กลับมาเปิดใช้ได้ตอนเก้าโมงครึ่ง
ก็มีแจ้งให้ทราบแบบนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะล่าสุดนายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังชี้แจงว่า
ก็จะเจอประมาณร้อยรายเท่านั้น
พอแก้ไขระบบเรียบร้อยก็กลับมาเป็นยอดเงินปกติค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้เข้ามาใช้จ่าย
เพราะว่าอย่างที่บอกสุดท้ายแล้วนะคะ
ในระบบเนี่ยนะคะพรุ่งนี้ก็จะตัดสิทธิ์เงินที่เหลืออยู่ทันที
ส่งคืนไปที่คณะกรรมการกันกรองแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจ
จากระบบผลกระทบโควิด สิบเก้า นะคะ
ส่วนจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เต็มจำนวน สี่พันห้าร้อย บาทกว่า เก้า ล้านคน
จากจำนวนผู้ร่วมโครงการกว่า ยี่สิบ ล้านคน

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีสิทธิ์ก็รีบไปใช้ให้เต็มจำนวนนะคะ